ออกไป ออกไป โควิด ออกไป ฟังดีๆนะคุณผู้ชมนะ โควิด ออกไป และพายุก็ออกไปด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะดาวสุภาษราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
พายุเนี่ยเราอยากให้ออกไปนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเป่าพัดให้เขาหนีไปเลย
เพราะช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่เราคงยังมีน้ำท่วมขังอยู่ไม่อยากให้มีน้ำมาเติมนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศค่ะอย่างแรกนะคะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะสีเขียวมันเต็มพื้นที่ประเทศไทยไปหมดเลยค่ะ
สีเขียวเขียวคืออะไรสีเขียวเขียวคือเมฆค่ะย้ำแบบนี้นะคะ
วันนี้จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะปัจจัยเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างแรกค่ะ
ร่องฝนเห็นไหมคะพาดผ่านตอนกลางของประเทศเลยวันนี้ขยับจากเมื่อวานนะคะ
ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะปัจจัยที่สองค่ะลมฝนประจำฤดูช่วงนี้กำลังแรงนะคะ
ขึ้นมาค่ะจากฝั่งทะเลอันดามันขึ้นมาแบบนี้และปัจจัยที่สามตรงนู้นค่ะ
การสลายตัวของพายุคมปาซุที่เขาจะพัดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามวันนี้นะคะ
ตรวจสอบตามช่วงเวลานะคะพูดถึงเรื่องของฝนต้องตรวจสอบจากวินดี้นะคะ
เอาช่วงเช้าค่ะเห็นไหมคะการสลายตัวของเจ้าพายุคมปาซุ
จะเห็นว่าประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนมีฝนนะคะเอาช่วงเช้านะคะ
และหลังจากนั้นค่ะบ่ายเป็นต้นไปถึงเย็นถึงค่ำฝนกระจายตัวค่ะ
ภาคอีสานและภาคเหนือยังคงอยู่นะคะเพิ่มเติมคือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
วันนี้ภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ตอนบนเท่านั้นนะคะวันนี้ยาวค่ะ
ยาวลงไปจนถึงช่วงกลางก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
ส่วนที่เรายังคงเป็นห่วงเตือนต่อเนื่องค่ะเป็นเรื่องของคลื่นนะคะคุณผู้ชม
คลื่นเห็นไหมคะทะเลฝั่งอันดามัน สองถึงสาม เมตรและ
ที่เป็นสีม่วงนะก็คือเขามีฝนตกสูงได้ถึงสี่เมตร
และฝั่งอ่าวไทยประมาณสองเมตรนะคะ

ทีนี้ตรวจสอบค่ะทิศทางของพายุคมปาซุวันนี้นะคะ
ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามประมาณเย็นนะคะ
แต่เขาอ่อนกำลังลงค่ะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

วันพรุ่งนี้ถึงลาวและถึงประเทศไทยเลย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่จะต้องทำหลังจากนี้ไปนะคะ
ก็คือการเตรียมรับมืออีกหนึ่งพื้นที่นะคะ
ลักษณะคือโดนผลข้างเคียงฝั่งตะวันออกของประเทศไทยค่ะ
จันทบุรีตราดช่วงนี้น้ำทะเลหนุนด้วยนะ
ส่งผลให้น้ำในคลองท่าเรือหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในชุมชนโภคภัยเขตเทศบาลเมืองตราดและวัดวรดิตถารามค่ะ
ชาวบ้านทำยังไงก็ต้องช่วยกันยกของขึ้นสู่ที่สูงหนีน้ำ
คาดการณ์ว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะที่บอกไปอะค่ะฝนตลอดเลย
สุดสัปดาห์นี้นะคะส่วนพระนครศรีอยุธยาเป็นพื้นที่ลุ่มค่ะ
ชุมชนเกาะลอย ตอนนี้เป็นเกาะจริงๆค่ะ พื้นที่อำเภอบางบางปะอิน
ห้าสิบ หลังคาเรือนถูกน้ำเจ้าพระยาหลากเข้าท่วม
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่แม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบนะคะ
ตอนนี้น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งค่ะหลากเข้าท่วมบ้านเรือประชาชนสูงนะ
ความสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรชาวบ้านก็ต้องหนีไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
ตอนนี้เดินไม่ได้ค่ะต้องใช้เรือในการสัญจรค่ะ
เอาพื้นที่ไหนนะคะที่บอกไปนะคะเตือนอีกครั้งนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือ
รวมถึงภาคใต้ตอนบนระมัดระวังฝนให้ดีนะคะ
คุณผู้ชมคะ วันนี้เป็นวันประชาธิปไตยนะคะ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนค่ะลงความเห็นแล้วว่า
เจ้าโควิดเป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่กับเรา
ตอนนี้เศรษฐกิจเสียหายค่ะและใกล้จะเปิดประเทศด้วยนะคะ
ออกไปทีค่ะดิฉันกราบแล้วค่ะออกไปนะคะเจ้าโควิดนะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะติดตามสภาพอากาศในทุกวัน